โอ้โหเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมาก

หนุ่มที่ไปเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเลยนะครับ
เพราะว่าต่อให้คุณภรรยาบ่นสักกี่ครั้งกี่ครา
เพราะว่าร้านนี้เขามีชื่อว่า
เมียด่ายังมาอยู่
ดูชื่อร้านสิครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ไปมายัง
น่าจะชวนริชัดเกียร์มัวมาร้านนี้
นี่ตามที่ผมบอกชื่อร้านเห็นไหม

ร้านนี้ตั้งภายในหมู่บ้านม่วงโตนหมู่หกตำบลแม่หอยเงิน
เขาบอกว่ามีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ด้วยครับ
ส่วนมากเขาบอกว่าต้องใส่แว่นดำกันแดดอำพรางดวงตาพา

ไม่รู้ว่าแดดมันร้อนหรือว่ายังไง

ลาบหมูลาบเนื้อเนื้อย่างแกงอ่อมส้มตำต้มแซ่บ

เสื้อนะเสื้อพนักงานหรือเปล่า
เป็นจุดขายของร้านด้วย

เจ้าของร้านก็คือนางการทิพย์จักรอายุสามสิบแปดปี
เขาบอกว่ามีสาวหน้าตาดีเป็นเครือญาติ
ให้บริการต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง

ที่มาของชื่อร้านใช่ไหม

นั่งกินกันยันค่ำยันดึก

ดิฉันชอบรูปหน้าร้านมาก
จริง เข้ากับบรรยากาศมากเลย
ถามอีกคนก็คือนางสาวศิวนัทยิ่งสมัครหรือว่าน้องนัท
เขาบอกว่าร้านลาบแห่งนี้เปิดมานานแล้ว

เป็นร้านลาบแล้วก็อาหารเหนือ
แต่เดิมเนี่ยชื่อร้านโค้งเสน่ห์ ค่ะ

แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีเหตุการณ์ชายสูงวัยคนหนึ่ง

นั่งนานไม่ยอมกลับอย่างที่บอก
ภรรยาต้องมาตามหลายรอบแต่ก็ยังไม่ยอมกลับ
จึงถูกภรรยาเนี่ยบ่นเขาให้
คงจะบ่นหนักอยู่พอสมควรแหละครับ
แต่ว่าไม่บ่อยั่นว่าอย่างนั้นเถอะ
เพราะว่าวันต่อมาชายคนดังกล่าว

ก็เลยได้ที่มาว่าชื่อร้านเมียดายังหมาอยู่

คือตอนนั้นนะคะคุณลุงคนหนึ่งเพิ่งเกาะมาร้านเนี่ย
แล้วก็มันอาจจะดึกน้ำไปที่เปิ้นมากินกับเพื่อนกับฝูงนะคะ
ก็คือเมียแกก็มาด่าที่ร้านเนี่ยค่ะเนาะ
แล้วก็เลยขึ้นได้ชื่อว่าเมียด่ายังมาอยู่ค่ะ
เป็นชื่ออ่านคำๆตลกตลกหน่อยอะเจ้า

ก็คือเขาคิดว่าเออตอนนั้นเห็นลุงเปิ้ลมาก็คือแบบอาจจะขำ
มันนึกว่าจะมีคนสนใจร้านชื่อร้าน
เมียด่าก็ยังมาอยู่

แล้วก็เขาบอกว่าตอนที่คุณภรรยามานะครับ

เลือดไม่ต้องเอาเลือดเดี๋ยวจะเอาที่คนนี้แหละเอาที่สามีตัวเองนี่แหละ บ่นกัน ขนาดนี้เลยแหละโอ้ โห เป็นไงเราไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยมัวแต่นั่งกินลงกินลาบเพลิ น เออ เออ โอ้โ ห ตายแล้วใช่ คอหมูย่าง

มันเย็นเลยนั่งนานไปหน่อย คุณอาจจะไม่ได้กลับ
บ้านก็ได้นะอยู่นานเกินไป